เราช่วยกันตามหานักท่องเที่ยวหญิงชาวรัสเซียที่ลงเล่นน้ำหาดในทอนที่จังหวัดภูเก็ต
และศูนย์หายไปตั้งแต่ ยี่สิบ ตุลาคม
พยายามค้นหานะคะสุดท้ายล่าสุดเป็นข่าวเศร้า
เพราะว่าเธอถูกพบเป็นศพค่ะ
ลอยอยู่กลางทะเลห่างจากจุดที่เธอหายตัวไปประมาณสี่สิบกิโลได้นะคะ
เดี๋ยวเราไปย้อนดูกันหน่อยนะคะตั้งแต่ต้นเรื่องเบาะแสการหายตัวไปของเธอ
นางสาวอิเลน่า ราสเนนโก เป็นชาวรัสเซีย อายุ ห้าสิบสาม ปี
ลงเล่นน้ำที่หาดในทอนแล้วหายไปเลยค่ะ
เบาะแสก็คือเนี่ยนะคะเมื่อสักครู่นี้เธอออกจากห้องพักโรงแรม แปดนาฬิกาสิบนาทียี่สิบตุลาคม
แล้วก็เหมือนกับใส่ชุดว่ายน้ำ ท่อนล่างมีผ้าคลุมในมือถือขวดน้ำมีผ้าเช็ดตัวสีแดง
นาฬิกาสิบเอ็ดนาทีเธอเดินจากโรงแรมข้ามถนนไปที่ชายหาดในทอน
นาฬิกาสี่สิบนาที ก็จะเห็นเป็นเงาดำๆของผู้หญิงคนนึงยืนถ่ายรูปอยู่ที่ต้นไม้ริมชายหาด
นี่นะคะ ภาพถ่ายจากโทรศัพท์มือถือของเพื่อนจะเห็นว่าเธอใส่ชุดว่ายน้ำยืนโพสท่าถ่ายรูปกับต้นไม้ด้วย
นี่ก็คือเบาะแสสุดท้ายเลยค่ะที่เห็นเธอก่อนหายตัวไปยี่สิบตุลาคมประมาณหกวันได้
วันนี้แปดโมงครึ่งกู้ภัยมูลนิธิกุศลธรรมได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่ออกไปหาปลากลางทะเล
พบศพผู้หญิงชาวต่างชาติลอยอยู่ในทะเลนะคะห่างจากจุดเกิดเหตุริมชายฝั่งประมาณสี่สิบกิโลได้
ก็เป็นช่วงระหว่างหาดป่าตองหาดกะรน เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ
ในการนำร่างของเธอกลับขึ้นฝั่งเพื่อส่งโรงพยาบาลถลางให้ชนะสูตร
และมีการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลอย่างละเอียดนะคะ
นะครับศพเนี่ยลอยอยู่กลางทะเลนะครับ ลักษณะในการลอยคือลอยคว่ำหน้านะครับ แล้วก็ยังสวมใส่เสื้อผ้าในวันที่สูญหายไปอยู่นะครับ จุดที่ไปพบเนี่ยนะครับก็อยู่ห่างจาก จุดที่จมหรือจุดที่หายประมาณสักเกือบสี่สิบกิโลเมตรครับ เหตุผลที่ว่า ศพไปไกลค่อนข้างไกลนี่มันน่าจะเพราะอะไรอะคะ กระแสน้ำครับกระแสน้ำน่าจะ
วันนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะฮะ
คุณพิพัฒน์รัชกิจประการ เดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติลายันนะครับ
เพื่อไปตรวจสอบดูเรื่องนี้นะครับ
พร้อมกับบอกว่ารัฐบาลไทยขอแสดงความเสียใจไปยังญาติของผู้สูญเสียด้วย
จนเสร็จภารกิจพร้อมฝากเตือนนักท่องเที่ยว
ถ้าหากทางอุทยานปักทงแดง
ซึ่งเป็นจุดที่บอกว่าช่วงเวลานั้นอันตราย

เพราะทางการไทยไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
ชายหาดทางอุทยานเนี่ยเขาก็ปักธงแดงมีจุดชี้บ่งแล้วว่าขณะนี้เวลานี้มันเป็นช่วงอันตรายคุณไม่ควรจะลงไปเล่นน้ำ
เจ้าหน้าที่บางครั้งก็ลงไปไล่ นักท่องเที่ยวบางท่านก็ขึ้น บางท่านก็คิดว่าไม่มีปัญหา
คือคนนักท่องเที่ยวมันก็มีหลายประเภทชอบแบบท้าทายชอบความเสี่ยง
ซึ่งพวกที่ชอบความเสี่ยงเขาก็พร้อมที่จะรับทุกสถานการณ์
แต่พวกเราที่เป็นเจ้าหน้าที่ พวกเราที่เป็นเจ้าของประเทศ เราไม่อยากให้มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น
เดี๋ยวทางสถานทูตนะครับจะประสานไปยังญาติญาติที่รัสเซียนะครับในการติดต่อประสานเรื่องการรับศพส่งศพกันต่อไปนะครับ